กำลังใจดีกำลังใจแรกเรื่องแฟนเอาไว้ก่อน

พาไปที่วัดไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความมงคลต่าง
แอ้นเชิญยิ้มกันเลยเมื่อวานนี้ค่ะเดินทางไปไหว้ขอพร
เรียกว่าทำบุญเสริมสิริมงคลแบบจัดหนักจัดเต็มพี่แจ๊ค
ไปที่วัดศาลเจ้าจังหวัดปฐุมธานีค่ะไปขอพรเจ้าพ่อปุงเถากงนะคะ
รวมไปถึงไหว้ขอพรเซียนแปะโรงศรีแหมชื่อนี้
ใครที่ชื่นชอบตัวเลขใครที่ทำมาค่าขายน่าจะคุ้นชื่อกันดี
เล่าขานกันมาว่าใครที่อยากขายคล่องร่ำรวยปลดหนี้
ขอพรท่านทั้งสองที่นี่แล้วคุณจะธุรกิจเห็งปังค่ะ
ใจแอ้นก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าพี่ก็เลยตั้งใจมาขอพรท่าน
เพราะว่าอยากให้ธุรกิจที่ตัวเองทำประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นค่ะ
ที่สำคัญคืออยากให้ปีนี้มีงานไหลมาเทมาให้ทำแบบเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็แน่นอนสิ่งที่เรารอคอยอยู่จุดทูปขอโชคลาภติดไม้ติดมือกลับมาฝากกันด้วย
แต่คุณผู้ชมดูดีนะทูบตัวเลขที่นี่คือแปลกมากพี่แจ๊ค
เพราะว่ามันมีตัวเลขสี่ตัวด้วยกันปกติปกติใช่ไหมเราเห็นสามตัว
แต่คราวนี้คือมีสี่ตัวคุณผู้ชมดูดีนะเลขที่ได้มาก็คือ
หนึ่งห้าศูนย์ หลายคนบอกว่าเลขศูนย์ไม่มีค่าเราตัดทิ้งออกสักตัวก็ได้ละมั้ง
อาจจะเป็นศูนย์หนึ่งห้าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปหรือจะเป็นหนึ่งห้าศูนย์ก็ว่ากันไปนะฮะ
เช่นเดียวกันกับนักแสดงตลกคนนี้ค่ะอาถั่วแระเชิญยิ้มตั้งใจจะจุดทูปตัวเลขแบบเอาจริงเอาจังมาก
แบบไม่กลัวเมาควันทูบกันเลยแต่ว่าจุดยังไงยังไง ไม่ติดแฮะ มันไม่ มอด เนาะ
อาถั่วแระต้องมาจุดไฟเรียกได้ว่าจุดแบบแชร์แบบนี้เลย
แล้วดูสีหน้าอาถั่วแระของเรามองเลขทูปคุณผู้ชมค่ะตั้งใจจดใจจ่อขนาดนั้น
เพราะว่าเลขที่ออกมาจากทูปก็ชัดอยู่นะหนึ่งห้าเจ็ด ข้างบนเมื่อกี้บอกไปอะไรศูนย์หนึ่งห้าใช่ไหม
หนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ว่าไปนี่หนึ่งห้าเจ็ดซึ่งทริปการทำบุญขอโชคลาภในครั้งนี้ของอาถั่วแระค่ะ
แกก็ไปขอพรจากท้าเวสวันที่วัดบางจากจังหวัดนทบุรีนี่แหละค่ะ
ซึ่งคุณอาถั่วแระบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงของเราบอกว่าตั้งใจมาร่วมงานบุญที่วัดที่จัดขึ้น
แล้ว ก็มาไหว้ ขอ พรท่านให้ตลอดปี กระต่าย นี้มีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตงานราบรื่นค่ะ ให้นะครับเจริญรุ่งเรืองครับ ขอ ให้ดื้อผมดื้อ ผมดื้อเลย
โอ้สุดยอด เลย นะคะ คุณผู้ชม ค่ะไปกันต่อเลยดีกว่า นะคะ งานบุญแบบ นี้อย่า ให้เสียเวลากันเลยนะจ๊ะนี่ ท้าวเว สสุวรรณโนครับท้าว ร้อยองค์ครับด้วยโคราชด้วย
ตัวเลขเนี่ยมันมาแบบรัวเลยคุณผู้ชมค่ะนี่เลยจะเอาปากกามาจดต่อเลยกับข่าวของนักร้องลูกทุ่งหนุ่ม
น้องก๊อตจีรพันธ์นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ก่อนไปเจอน้องก๊อต
นี่เลยจ้ะพี่ ฝนธนสุนทรกับพี่เอ
มาก่อนเลย ขอพระพิคเนธค่ะทันใจที่บ้านนะคะ
เพื่อขอพรให้สุขสมหวังในทุกเรื่องเลยรวมไปถึงขอโชคขอลาบจากองค์ท่านด้วยนะจ๊ะ
โดยพี่ฝนได้ทำการจุดทูปที่มีตัวเลข
ด้วยการลงมือจุดด้วยตัวเองเลยคุณผู้ชมดูซะก่อน
ที่บ้านเขาเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างที่ฉันเคยไปเจอมาแล้ว
เออแต่ระหว่างที่รอนะจ๊ะว่าจะมีเลขอะไรบ้างนั้น
คุณดูสีหน้าของพี่เอค่ะผู้จัดการและหวานใจของพี่ฝนสิ
ลุ้นด้วยความตั้งใจสุดๆหยอกค่ะหยอกนะคะพี่เอค่ะ
แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะที่ถ่ายคลิปส่งมาแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐ
เลขที่ออกอ่านมายืดยาวโฟกัสตรงนี้

สองศูนย์เจ็ด เรามองเป็นสาม

ฉันก็มองเป็นแล้วก็สามแปดด้วยนะ

แต่พอซูมใกล้สองแล้วพี่แจ๊ค
แต่ไกลเป็นสามเนอะ

อ้าวรอลุ้นกันต่อไปจ้ะ

ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้น้องเนี่ยส่งภาพ

น้องก๊อตเนี่ยก็ได้ทำบุญไหว้พระเนาะ
ขอพรองค์พญานาคสีขาว
เดี๋ยวนี้พญานาคเขาไม่ได้ไหว้กันธรรมดา

น้องก๊อตเนี่ยก็ได้ทำพิธีทำบุญไหว้พระ
ขอองค์พญานาคกันไปเลยนะคะ
พร้อมกับส่งตัวเลขมาให้กับแฟนด้วย

ไปติดตามกันเลย

นี่มองเป็นหนึ่งห้าอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
ฉันเห็นเป็นหนึ่งสองเก้าลองเข้าเป้า

อ้าวอันนี้ก็ได้เหมือนกัน

เจนเจนอะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนจุดด้วยแหละ
เชอรี่นะคะเพราะว่าจูบไปเสร็จปุ๊บ

เป็นไอเดียแบบขำนะจ๊ะพ่อกรุบกรีบ

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ